เรายังอยู่กันที่เรื่องของหมวกกันน็อกนะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบว่าเรื่องของมาตรฐานอุตสาหกรรม
หรือว่ามอกรนั้นล่าสุดทางด้านของสมาคม
มาตรฐานอุตสาหกรรมเขามีการประกาศใช้
มาตรฐานเรื่องของหมวกกันน็อกออกมาใหม่แล้วนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
มาตรฐานแบบเก่ากับแบบใหม่มีความแตกต่างอย่างไร
ส่งผลดีผลเสียกับคุณผู้ชมที่เป็นผู้สวมใส่

ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณเอกพลอุปาลพันธ์ครับ
พระราชบัญญัติการจราจรทางบก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ระบุว่า
หมวกกันน็อกคือหมวกที่จัดทำขึ้นโดยเฉพาะ
เพื่อป้องกันอันตรายในขณะขับขี่

ซึ่งหมวกกันน็อกที่สามารถใช้งานได้
จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
โดยแต่เดิมประเทศไทยใช้มาตรฐานของประเทศญี่ปุ่น

จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา

และเปลี่ยนมาตรฐานการผลิตหมวกกันน็อก
โดยอ้างอิงจากมาตรฐานการผลิตของยุโรป

ของมาตรฐานหมวกกันน็อกแบบเก่าและแบบใหม่
ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร

ความแตกต่างของมาตรฐานการผลิตหมวกกันน็อก

คือวิธีการทดสอบที่เปลี่ยนไป
เช่นการทดสอบการรับแรงกระแทก
ทดสอบความคงทนของสายรัดคาง
และการทดสอบการถลายผ่านสิ่งกีดขวาง

จะมีวิธีการทดสอบที่สอดคล้องกับสภาวะจริง

นอกจากนี้นายองค์อาจยังกล่าวด้วยว่า

จะทำให้ราคาของหมวกกันน็อกปรับขึ้นเฉลี่ย ยี่สิบ
ซึ่งจากข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกพบว่า
ในประเทศไทยมีรถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียน
และใช้งานบนท้องถนนประมาณ ยี่สิบ ล้านคัน

สำหรับการใช้งานของผู้ขับขี่และคนซ้อน

จะทำให้มีเม็ดเงินกระจายอยู่ในตลาดของหมวกกันน็อก
กว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท

อดีตเลขาธิการสภาธนายความ
และอดีตคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
กล่าวว่าการเปลี่ยนมาตรฐานการผลิตหมวกกันน็อกแบบใหม่
ทำให้ผู้บริโภคกังวลว่า
จะไม่สามารถใช้หมวกกันน็อกที่ผลิตตามมาตรฐานเดิมได้

วกกันน็อกที่ผลิตตามมาตรฐานเดิม
ยังคงสามารถใช้งานได้
แล้วหมวกเก่า นะที่มาตรฐานเดิม

ถ้า กฎหมายไม่ได้ยกเลิก

ก็ อาจจะชะลอการบังคับใช้อย่างจริงๆจังๆ
จะบอกว่าเออตอนนี้เขาประกาศใหม่แล้วนะครับ

เพื่อเป็นธรรมกับประชาชนบ้างนะฮะ

ผู้บริโภคต้องใช้หมวกกันน็อกที่ได้มาตรฐานเท่านั้น
เนื่องจากการใช้หมวกกันน็อกที่ไม่ได้มาตรฐาน
ถือเป็นความผิดตามพรบจราจร สอง
ซึ่งมาตรฐานของหมวกกันน็อกแบบใหม่
ได้ครอบคลุมไปถึงหมวกกันน็อกแบรนด์ต่างๆจากต่างประเทศแล้ว
ก็คือกฎหมายความเข้าใจถูกต้องไง
ก็คือมาตรฐานกฎหมายนั้นเป็นพระราชบัญญัติมาตรฐานอุตสาหกรรม
ก็คือใช้กับผู้ผลิตและผู้จำหน่าย
นะฮะแต่ว่าผู้บริโภคเนี่ยผู้ขับขี่เนี่ยผู้โดยสาร
จะผิดพรบจราจร การสวมหมวกกันน็อกนั้น
หมวกกันน็อกนั้นต้องได้มาตรฐาน

ทั้งนี้นายธนาให้ความเห็นว่า
ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบว่ามีการ

เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
แต่ตามกฎหมายถือว่าประกาศต่างๆ
ที่ลงไว้ในราชกิจจานุเบกษา
เป็นเรื่องที่ประชาชนรับทราบแล้ว

ที่จะต้องทำการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบอย่างทั่วถึง
ความเป็นธรรมแก่พี่น้องประชาชน
และทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน